มาดูภัยใกล้ตัวกันหน่อยนะคะเป็นภัยของเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงนี่แหละค่ะ
ที่จังหวัดชายภูมิ เป็นกรณีเพื่อนบ้านตีกัน คืออยู่ใกล้กันกระทบกระทั่งกัน
ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากเพื่อนบ้านบ้านหนึ่งเขามักจะไปทำความสะอาดตรงเหมือนริมถนนสาธารณะ
เวลาที่ฝนตกฝนอะไรอย่างนี้คือกวาดปัดกวาดออกเพื่อให้น้ำมันไหลสะดวก
แต่เพื่อนบ้านอีกฝั่งนึงเขาบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้
พอทำแบบนี้แล้วเนี่ยดินมันจะเหมือนแบบถล่มลงมาค่ะมันจะทำให้ดินซุดตัวไปทางฝั่งบ้านเขา
ก็ทะเลาะแบบกันเรื่องนี้เป็นประจำจนคลิปนี้ออกมาเขียนว่า
เรื่องราวเกิดขึ้นมานานวันนี้เพิ่งเอาโทรศัพท์
มาถ่ายไว้ทันมาราวีรบกวนดูหมินบ่อยมาก
ทุกทีที่ทำความสะอาดถนนเข้าบ้าน เขาบอกว่านี่พังนะ
คะ นี่พังนะคะ ดูค่ะว่าเขตน้ำมันไหลที่ไหนดูรอยน้ำค่ะ
ดูรอยค่ะ ดูหน้าค่ะ ดูหน้ามันค่ะ ดูค่ะ
เราไม่ให้ทำเสียหายมันทำเสียหายทีหนึ่งแล้วนะ
ตำรวจมาดูแล้วว่าไม่ให้กล ไม่ให้กลร้อง
ดูสิกำแพงแล้วมันปูดนะ ดู
ให้ว่าไง ให้เคี้ยวให้เคี้ยวกวดได้ อืม
ไม่ได้ว่าว่าแต่ไม่ให้ทำลายที่ว่ากวดมันเป็นร่องลึก
มันกัดก่อนไปหกวัน มันก็โปรด อืม
ให้ยายว่าไง เราไม่ให้ทำเสียหาย มันทำเสียหายทีหนึ่งแล้วนะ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

การกระแทกกระทั่งกันหน่อยนะครับเป็นช่วงที่มีฝนตก
นะครับดังนั้นมีฝนตกแบบนี้
ช่วงนี้ใจเย็นหน่อยเดี๋ยวลมหนาวจะมาแล้ว
วันนี้เนี่ยเป็นวันที่กรมบุตุนิยมวิทยา
และเราก็คาดการณ์นะครับว่าลมหนาวเนี่ยอีกระลอกหนึ่ง
ก่อนหน้านี้มีระลอกมาแล้ววันนี้อีกหนึ่งระลอกจะตามมาสมทบ
นะครับดังนั้นวันนี้อีสานจะเริ่มหนาว
แล้วก็กรุงเทพก็จะเริ่มเข้ามามีลมหนาวอากาศเย็นในช่วงวันพรุ่งนี้
คาดการณ์ว่าจะหนาวสุดเนี่ยนะครับในช่วงวันที่หนึ่งวันที่สอง
ในกรุงเทพอาจจะมีลุ้น ยี่สิบ องศา
แต่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องระวังหน่อยเพราะว่าฝนที่ตก
จะเป็นฝนที่มีลักษณะเป็นฝนฟ้าขน
ลุมอยู่ก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะรู้สึกอากาศร้อนอบอ้าว
ลมหนาวที่มาเนี่ยแหละครับก็จะไปปะทะกันกับความชื้นแล้วก็ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น

ปัตตานียะลานาราธิวาส
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ต้องระวังหน่อย
แล้วก็ต้องระวังหลังจากนี้ต่อเนื่องไปเลย
จนถึงช่วงประมาณวันที่สามวันที่สี่เพราะว่า
ในช่วงดังกล่าวเนี่ยนะครับฝนส่วนใหญ่ก็จะถูกดันไปตกในบริเวณดังกล่าว
ตกเยอะตกหนักตกนานและอาจจะทำให้เกิดเรื่องของน้ำท่วมขังในพื้นที่เกิดขึ้นได้นะครับ
ส่วนหลังจากนี้เป็นต้นไปอย่างที่บอกแล้วครับว่าพายุนี่ครับเป็นพายุที่มีบทบาทสำคัญครับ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
ว่าอีสานเนี่ยนะครับเริ่มมีอากาศเย็นลงแล้วนะครับอันนี้คือวันพรุ่งนี้นะครับ
ต่อไปก็เป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือจุดสุดท้าย

ช่วงหกโมงเช้านะครับส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสิบห้าองศาสิบหกองศาในตอนเช้า
ส่วนตอนกลางวันจากลมหนาวที่มาเนี่ย

แล้วก็ไปดูดเรื่องของกลุ่มเมฆ
ความชื้นออกไปก็จะทำให้ท้องฟ้าเนี่ยค่อนข้างโปร่ง
แดดจะแรงเป็นพิเศษนี้ก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ
เดี๋ยวไปเคลียร์ให้เขาก่อน ไปกดร้องกับเขาก่อน ได้ค่ะ
อย่าให้ร้องเยอะ ยังไงเนี่ย

เอิ้นมาเลยเอิ้นมาเลย อ่าไหนวะเนี่ย